ต้นข่าวเย็นไทยรัฐกันด้วยข่าวความสูญเสียของวงการบันเทิงนะคะ ซึ่งวันนี้ป้าเขียดหรือว่านางนภาพรหงสกุลดารา อาวุโสนะคะ ได้เสียชีวิตอย่างสงบที่บ้านพักที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ครับ
ตำรวจสภศรีมหาโพธิ์ค่ะได้เข้าตรวจสอบผู้เสียชีวิตก็คือนางนภาพรหงสกุลนะคะดาราอาวุโส
ที่บ้านพักตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจินบุรี
ซึ่งคาดว่าเสียชีวิตจากโรคชรานะคะ
นำร่างส่งโรงพยาบาลศรีมหาโพธิเพื่อชนสูตร
ท่ามกลางความเสียใจของครอบครัว

นี่คือป้าเขียดค่ะหลายท่านเนี่ยจะคุ้นนะคะ
กับบทบาทการแสดงของท่านท่านจะมักจะเล่นเป็นแม่นม

อยู่ในครัวเป็นแม่ครัวเป็นแม่นมนะคะ
เรื่องที่แบบสร้างชื่อเสียงให้กับท่านมากเลย
ก็คือเรื่องทอฝันกับมาวินนะคะ
เป็นละครทางโทรทัศน์แล้วแจ้งเกิดจากบทแม่นมเลยนะคะ
ก็ลูกชายของป้าเขียดนายสมคิตหงษกุลเนี่ยนะคะ
อายุห้าสิบแปดปีก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เขียดป่วยเป็นมะเร็งรังไข่และมีเนื้องอกในช่องท้อง
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชที่นครราชศรีมา
แล้วก็กลับมาพักฟื้นที่บ้านที่ปราจินบุรี
ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอาการซุดลงค่ะ
แล้วก็เสียชีวิตเมื่อช่วงสายของวันนี้นะคะ

ครอบครัวก็นำร่างของป้าเขียดไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดคลองรัง
วันพรุ่งนี้จะมีพิธีรดน้ำศพและสวดพระอภิษฐรรมห้าวัน
หลังจากนั้นก็จะชาปนกิจต่อไปค่ะ ครับ

ยังเล่นเฮฮาปกติยัง นั่งรถเที่ยวอะไรได้ปกติ อยากฝากข่าวถึงแฟนละครคุณแม่ไหม ฝากฝากถึงแฟน ละครของคุณแม่นะครับ คุณแม่จากไปแล้วนะครับ ยังไงอยากให้คุณแม่อยู่ในความทรงจำของแฟนละครของคุณแม่ทุกๆท่านนะครับ

นี่แหละค่ะในยุคของเราเราก็เติบโตมากับ
บทบาทการแสดงของป้าเขียดนะคะบทบาทแม่นมนะบทบาทแม่ครัวนะคะ
ซึ่งป้าเขียดเนี่ยถ้าย้อนกลับไปดูประวัติเนี่ย
ก็เป็นดาราอาวุโสมากฝีมืออีกท่านหนึ่งเลยนะคะ
ในวงการเขาจะเรียกกันว่าป้าตุ่มนะคะเป็นแบบ
คือเป็นคนที่เกิดในครอบครัวนักแสดงอย่างแท้จริงเลยนะคะ
คุณพ่อคุณแม่เป็นนักแสดงละครเวทีโบราณที่เรียกกันว่าละครเร่
แล้วป้าเขียดก็เริ่มเล่นละครเร่ตั้งแต่สองขวบอะค่ะ
พอโตก็ไปเป็นนางเอกคณะละครเร่แล้วก็เข้าสู่วงการบันเทิงเต็มตัว
จนได้รับบทเล่นละครทางโทรทัศน์และแจ้งเกิดจากบทแม่นม
อย่างที่บอกล่ะค่ะเรื่องทอฝันกับมาวินนะคะ
ก็มีคนรักแล้วก็ชื่นชมในฝีมือการแสดงของป้าเขียดมากมายนะคะ
วันนี้ก็ขอแสดงความอาลัยแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของป้าเขียดด้วยนะคะ